นี่มาแบบนี้

แล้วก็อบอวนไปด้วยกลิ่นอายของญี่ปุ่นเลย
หลังจากที่เขามีการปรับปรุงพื้นที่บริเวณพระบรมธาตุเจดี
นวมนวมงคลเศรษฐี
เก้ายอดบนยอดเขาแบบนี้ค่ะให้เป็นสวนแบบสวนสไตล์ญี่ปุ่นน่ะ
ซึ่งการจัดสถานที่ต่างการตกแต่งมุมต่างเหมือนกับไปญี่ปุ่นน่ะ
ดูสิที่จุดจอดรถประจำทางดารุมะแล้วก็แมวกวากสวนซากุระมีหมดเลย
คือเป็นความเชื่อของชาวญี่ปุ่นด้วยนะคะ
เหล่าการ์ตูนชื่อดังของญี่ปุ่นก็มา นี่ใช้งบเป็น สิบ ล้านเลยนะ
แล้วถ้าเกิดว่าขึ้นไปจนถึงยอด
ก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของเดิมบางนางบวชอำเภอสามชุกได้แบบชัดเจนเลยค่ะคุณผู้ชม

เขาเปิดให้เข้าชมแล้วก็สการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะในวันธรรมดา
ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเปิดจนถึงประมาณหกโมงเย็นนะคุณผู้ชม
เรื่องนี้ท่านเจ้าอาวาสกับรองเจ้าคณะอำเภอเดิมบางนางบวชบอกบอกว่า
มีแนวคิดแบบนี้ค่ะมีแนวคิดจะพัฒนาวัดให้เป็นแลนด์มาร์คเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เชิงแบบเข้าวัดทำบุญแล้วที่วัดเนี่ยจะมีเด็กมาสวดมนต์ไหว้พระประจำเลย
อันนี้ก็เลยต้องการสร้างความแปลกใหม่นะคะอีกอย่างหนึ่งนะท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
อาตมาน่ะอยากไปญี่ปุ่นสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่อาตมายังไม่มีโอกาสได้ไปเลย
อัตมาเลยจำลองสถานที่ในวัดนี้ให้เหมือนกับญี่ปุ่นแล้วก็ผสมความเป็นไทยเข้าไป
จะได้ดึงดูดให้คนมาไหว้พระทำบุญถ่ายรูปเป็นที่ละลึกนะคะ ครับ